ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคือที่จังหวัดเลยเนี่ย
รถพุ่มพวงอะค่ะ ทำไมถึงทำแบบนี้ ครับ อือฮึ
ทำแบบนี้คืออะไรคุณเดี๋ยวให้ไปดูเองอ่านี่นี่
ยังไงฮะ ลงมาจากรถพุ่มพวงแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ทำอะไรอะ ทำอะไรคุณ เงาเงาเห็นเงาไหม
เขายืนชิงช่อง ชิงช่องอย่างนี้เลย ใช่ค่ะ อ๋อ ยืนยิงกระต่าย
แล้วก็ข้างรถนี่แหละ คือคือมีรถของตัวเขาเองเนี่ย
คอยบังไว้แล้ว แต่มันเป็นการฉี่อยู่ข้างถนนไง ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็หันหน้าเข้าหาตัวรถอะแล้วเอาจริงผ้าใบมันก็ไม่ได้ปิดอะไรเรียบร้อยอะ
ไม่รู้ว่ามันกระดงกระเด็นขึ้นไปที่รถแล้วคนก็ซื้อของไปกินอะไรหรือเปล่า
อ่ามันเป็นประเด็นยังไงฮะ มันเป็นประเด็นค่ะ เพราะว่าในกลุ่มไลน์แจ้งข่าวเมืองเลยเนี่ยนะคะ
เขาแชร์คลิปนี้เนี่ยแหละเห็นคนที่ขับรถพุ่มพวงเนี่ยยืน
ปัสสาวะอยู่ข้างรถเนี่ยแล้วตรงนั้นมันเป็นหน้าบ้านชาวบ้านไง
กลิ่นอะมันมีแน่นอนอยู่แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ไหวนะ
พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ตลาดเช้า
ถนนร่วมใจที่ตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็เล่าให้ฟัง
เอาจริงนะฉันเปิดออกมาเจอหน้าบ้านทุกเช้าเลย
เม็นชีเหม็นแบบหาสาเหตุไม่เจอแล้วกลิ่นมันแรงเหลือเกิน
อ้าวนี่ผู้ชายคนนี้นี่เอง แม่ ครับ
ขับรถมาจอดหน้าบ้านช่วงสักประมาณเช้ามืด
เช้ามืดตีสี่ตีห้าแล้วก็ไม่ได้สนใจคนมาจับจ่ายใช้ใช้สอยหรอก

ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังเจ้าของบ้านกันหน่อยค่ะ ครับ

ก็เปิดร้านมาปกติแต่ทีนี้พอเปิดมามันได้กลิ่นแปลก
ก็เลยลองเปิดกล้องดูปรากฏว่าก็เจอลักษณะแบบเดิม
ก็คือพฤติกรรมคนคนเดิมก็คือมายืนฉี่
ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นครั้งที่สอง
ก็เลยก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยบอกโอ้แย่นิสัยแย่มากเลย
คือเจ้าของร้านบอกว่าโหเปิดประตูหน้าร้านออกมานะ
กลิ่นมันโชยเลยอุตส่าห์ล้างล้างทุกวัน

ใช่ก็เลยอยากให้เทศบาลเมืองเลยอะ
ไปตรวจสอบแล้วก็จัดการหน่อยแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ